หลังเวลา สิบแปด นาฬิกาที่กลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรนนทบุรีได้ร่วมกันร้องเพลงชาติแล้วก็มีการชูสามนิ้วเพื่อที่จะส่งสัญญาณไปยังรัฐบาล
มีการประกาศจุดยืนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าราษฎรนนทบุรีในการให้ปล่อยเพื่อนหรือว่าปล่อยแกนนำที่ถูกจับกุมตัวไปก่อนหน้านี้
ขณะเดียวกันก็ยังเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ลาออกรวมไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดนะคะที่บริเวณ บริเวณเกาะกลางของถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆว่าขณะนี้แกนนำหรือที่เรียกว่าแนวร่วมของราษฎรนนทบุรีนั้นอยู่ระหว่างการปราศัยนะคะ
อยู่ระหว่างการพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มารวมตัวกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ซึ่งที่นี่ก็ยืนยันว่าไม่มีแก่นนำมีเพียงมวลชนมีเพียงแนวร่วมที่มีความต้องการที่จะขึ้นปลาใสนะคะ
ในการกล่าวคำปลาใสต่างกับมวลชนที่มารวมตัวกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่บริเวณเกาะกลางโดยที่ไม่ได้ลงไปในพื้นผิวของการจราจร
นอกจากนั้นก็ยังมีมวลชนราษฎรหกสามนะคะที่อยู่บนสะพานลอยที่มีการเฝ้าสังเกตการฟังการปราศัยของกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ เรื่องของการชุมนุมตั้งแต่ช่วง ค่ำที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งการชุมนุมบอกว่าวันนี้เป็นไปโดยที่ไม่มีแกนนำแล้วก็เวทีปลาใสมีเพียงการเปล่งเสียงตะโกนขับไล่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งวันนี้มีชื่อของผลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วย
โดยบอกว่าในฐานะการชุมนุมครั้งนี้นะคะมวลชนบอกว่ามาชุมนุมในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษีที่รัฐบาลนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้
สำหรับการชุมนุมที่ถนนแจ้งวัฒนะหน้าเมเจอร์ปากเกร็ดซึ่งหลังจากเกิดขึ้นหลังจากที่มีการแชร์ข้อความในสังคมโซเชียลว่ากลุ่มมวลชนราษฎรหกสามนัดชุมนุมที่ห้าแยกปากเกร็ดในเวลา สิบหกนาฬิกาทำให้โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีและโรงเรียนอีก สองถึงสาม แห่งปิดไปตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายโมง
กันทางโซเชียลมารวมตัวกันที่หน้าเมเจอร์ปากเกร็ดตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่มีการลงไปในพื้นผิวการจราจรนะคะ
ทำให้ถนนแจ้งวัฒนะซึ่งยังคงสัญจรได้ตามปกติ
แล้วก็มีการชะลอตัวในช่วงที่ผ่านการชุมนุมเท่านั้นนะคะ
บางคนก็กดกระจกลงมาให้กำลังใจบางคนก็สังเกตการการชุมนุมค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะคะเราจะเห็นได้ว่าถนนแจ้งวัฒนะในขณะนี้
ตำรวจสภปากเกร็ดนะคะมีการนำกำลังมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ทั้งทางด้านของการจราจรแล้วก็พาคนข้ามถนนนะคะ
เนื่องจากว่าถนนแจ้งวัฒนะทั้งที่มุ่งหน้าไป
ก็มีรถเข้ามาใช้เส้นทางจำนวนมาก
ส่วนร้านค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าบริเวณใกล้เคียง
ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
จะเห็นได้ว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามนนทบุรีในวันนี้
ไม่มีแก่นนำมีเพียงมวลชนที่ขึ้นปลาใส
กล่าวถึงจุดยืนของการชุมนุมในวันนี้
นอกจากชื่อของผลเอกประยุทธ์จันโอชาที่มีการเรียกร้องให้ลาออกยุบคณะตำแหน่งแล้วนะคะ
ก็ยังมีชื่อของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เข้ามาอยู่มีชื่อในการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามก็จะต้องรอบิ๊กเซอร์ไพรส์ของกลุ่มราศดรต่อไปว่า
หลังจาก สิบแปด นาฬิกาแล้วจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อย่างไรค่ะ

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ